เขาบอกว่าแม่สาวคนนี้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

เลิกลากันไปก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันหรอก

โอ้โหสร้างรายได้ดีเลยครับ
ข้อดีจากแฟนเก่ามันก็มีเหมือนกันนะ

บะหมี่เกี้ยวพระนครคุณผู้ชมฮะ
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าถนนริมคลองสมทวิน
ตรงข้ามถนนตัดใหม่เปิดเป็นตึกแถวตรงนี้

แล้วอยู่ตรงข้ามกับตลาดร่มม่วง

สังเกตง่ายอยู่ตรงข้ามกับตลาดร่มม่วงนั่นเอง

บะหมี่เกี้ยวน้ำหมูแดงหมูกรอบ
น้ำซุปกระดูกหมูแท้ๆจนต้องร้องอุดอุด
ร้องอู๊ดอู๊ดคือหมูเยอะมาก

แต่ได้มาแล้วเนี่ยมันรู้สึก

เขาก็มีสิ่งดีทิ้งไว้ให้กับเราเหมือนกันนะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คบกันต่อ

แต่สูตรก๋วยเตี๋ยวเธอนั้นไซส์

ผู้หญิงเขาจะบอกเธอเลิกกันเถอะ

เรื่องของเรื่องที่ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากแฟนเก่า

เคยเปิดขายในมหาสารคามกว่าสิบปีแล้วเลิกขายไปไง
แล้วต่อมาเนี่ยเธอก็เอ๊ะเลิกลากันไปไม่เป็นไร
เดี๋ยวฉันไปเปิดร้านขายต่อใหม่ดีกว่า

เขาบอกว่าทางร้านมีทั้งบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำบะหมี่เกี้ยวน้ำ

บะหมี่เกี้ยวปูโอ้โห
และถ้าชอบหมูแดงหมูกรอบที่นี่จัดให้เพราะอะไร

หมูกรอบสามกิโลกรัม

จัดให้วันหนึ่งก็มีสักขาหนึ่งได้อะ

ที่ร้านจะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสองทุ่ม

มีโอกาสลองไปกันดูไปเที่ยวที่

ด้วยความที่ว่าคนเขียนคือโปรดิวเซอร์

ร้านบะหมี่เกี้ยวพระนคร

เก้า สี่ เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก เก้า สาม มาหา